คงจะแปะเปื้อนวงการสีกากี
เพราะว่ามีผู้ชายหัวเกลียนสองคน

แต่ว่าเป็นตำรวจเนี่ยต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน
บัตรคอนเสิร์ตแบบนี้ค่ะ
ก็คือเข้ามาในร้านสองยืนอยู่ข้างหน้าหนึ่ง ใช่
อืมตอนแรกเข้ามาแล้วแล้วคือเหมือนยืนแบบ
เหมือนแบบคนคนในรถเขาเรียกไงใช่ปิดเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้ก็งงทำไมตำรวจมาขายบัตรคอนเสิร์ต
ก็นั่นน่ะสิคะตำรวจหรือนายหน้าบัตรคอนเสิร์ต
ตำรวจหรือแฟนคลับศิลปินถ้าว่าเป็นตำรวจจริง
ฝากนนทบุรีนะคะผู้การนนทบุรีตรวจสอบหน่อยแล้วกันชายหัวเกลียน
คนนึงนั่งอยู่ในร้านขายกัญชา แล้วนี่เขามาขายบัตรคอนเสิร์ตที่ร้านขายกัญชาด้วยนะพี่ก๊อฟ
แล้วคุณผู้ชมดูด้านนอกมันก็จะมีรถอีกคันจอดอยู่
ก็มีชายหัวเกลียนลักษณะคล้ายตำรวจนั่งคอยอยู่ในรถด้วยอะค่ะ
เสร็จแล้วคนนี้ก็เหมือนกับอ่าซื้อบัตรคอนเสิร์ตช่วยพี่หน่อย
ซื้อบัตรคอนเสิร์ตช่วยหน่อยเป็นเงิน สี่พัน บาท
เพื่อที่จะให้ร้านขายกัญชาเนี่ยมีการซื้อบัตรคอนเสิร์ตช่วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะในร้านขายกัญชาของซอยประเสริฐอิสลามปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ
วงจรปิดจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนเกิดขึ้นเมื่อวานตอนสิบโมงครึ่ง
ทีนี้หลังเกิดเรื่องผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเลย
ไปคุยกับพนักงานร้านซิไหนเกิดอะไรขึ้น
นางสาวสุดาพนักงานร้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะ
มีกลุ่มชายชะกันนะคะหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมก็โหสภาพหัวก็หัวเกลียนนะ
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนนทบุรีนำบัตรคอนเสิร์ตมาขาย
ขายใบละ สองพัน บาทไม่ใช่เงินน้อยๆนะคะ
นำมาขายให้สองใบรวมเป็นเงินสี่พันบาท
เธอก็บอกว่าโอ้ยเธอเป็นแค่พนักงานร้าน
พี่ตำรวจคะไม่มีเงินซื้อหรอกค่ะเป็นพนักงานร้านเฉย
ไม่ใช่เจ้าของร้านทีนี้ตำรวจก็นั่งคุยด้วยสักพักหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยได้ไหม
อะไรแบบนี้นะคะทีนี้ทางพนักงานร้านก็เลยเหมือนกับ
อะบ่ายเบี่ยงปฏิเสธไป ทีนี้คุณผู้ชมคะ
ภายหลังจากเกิดเรื่องนี้ไปก็เลยมีการตรวจสอบ
ปรากฏว่ามันไม่มีการจัดงานในแบบที่แบบมีการขายบัตร
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบควรจะต้องเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ฝากตำรวจนนทบุรีเช็คกันดูหน่อยแล้วกัน

เขาบอกพอดีผมเป็นตำรวจนะผมต้องการให้ช่วยซื้อบัตรหน่อย
อ่าใบละสองพันสองใบสี่พันเสร็จแล้วพี่คนนั้นอะ
คือว่าในโทรศัพท์อะเขาก็คุยกับตำรวจอยู่ฟังอยู่
ตำรวจก็พูดสวนขึ้นมาเลยไหนขอคุยหน่อย
มึงไม่ใช่ตำรวจแล้วอืมเป็นใครเออไม่มีเช็คหมด
เขาเขาก็บอกว่ามีครับเช็คได้แต่ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
เนี่ยค่ะสุดท้ายเคราะห์ดีพนักงานร้านไม่ได้ซื้อไว้
แล้วตำรวจทั้งหมดก็หลบหนีไปไม่รู้ว่าเป็นตำรวจสายสืบ
สายตรวจพนักงานสอบสวนหรืออะไรแต่ที่แน่ๆคงสายบันเทิงนะคะ
ถ้าว่าเป็นตำรวจจริงๆตระเวนขายบัตรคอนเสิร์ตแบบนี้
ยังไงฝากตำรวจนนทบุรีตรวจสอบดูหน่อยแล้วกัน
ถ้าไม่ใช่ตำรวจนะคะเป็นตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอม
ชาวนนทบุรีระมัดระวังกันหน่อยนะคะ ครับ